คุณผู้ชมอีกหนึ่งอย่างต้องบอกว่าอันนี้
เด็กรุ่นใหม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังรู้จักอยู่หรือเปล่า
แต่ว่านี่เป็นเครื่องดื่ม ไม่รู้จัก
เอาข้ามไปข่าวต่อไปเลยไหมล่ะ ล้อเล่น ไม่ได้
คือต้องบอกว่าเป็นเครื่องดื่มโปรดของดิฉันเลย อ่า
น้ำอัดลมโบราณที่เขาเรียกกันว่าน้ำจรวด มันมีปั๊ม
ใช่ไหนบอกไม่รู้จักไง เคยกินมีปั๊มมีปั๊ม
คือส่วนใหญ่เมื่อก่อนเวลามีงานวัดงานอะไรแบบนี้ค่ะเขาจะไปตั้งรถ
แล้วก็จะเป็นน้ำรสชาติเหมือนผลไม้มาผสมกันผสมกันได้สองรส
แล้วก็อัดแก๊สเหมือนปั๊มเข้าไปค่ะ
อร่อยมากนี่คือน้ำจรวดอัดลมโบราณ
เหลือหนึ่งเดียวของจังหวัดกระบี่ค่ะ

ซึ่งใครอยากกินนะไปกันได้นะคะ
อยู่สวนสาธารณธาราเขตเทศบาลเมืองกระบี่
เจ้าของร้านก็คือบังเล็กหรือว่านายสุพัฒน์บุญวงค่ะ

แน่นอนเลยขึ้นชื่อว่าน้ำอัดลมจรวดโบราณ
ก็ต้องมีจรวดเป็นสัญลักษณ์โดดเด่นตั้งอยู่บนหลังคาแผง

จะเป็นขวดเหมือนโหลโบราณนะคะตั้งเรียงราย

เป็นน้ำสีต่างแล้วก็บอกว่าอันนี้น้ำสีอะไรรสอะไร
สีฟ้าสีเขียวสีแดงสตรอเบอรี่อะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วเขาก็จะเอามาปกติแล้วเนี่ยเวลาสั่งต้องห้ามสั่งรสเดียว

ใช่บางทีผสมแอปเปิ้ลกับสตอเบอรี่หรือแอปเปิ้ลกับพีช

แต่มันอร่อยอย่าไปสนใจสีสนใจรสชาติ
พอสั่งเสร็จปุ๊บเขาก็จะอัดแก๊สเติมความซับซ่าลงไป
ลูกค้าเนี่ยติดใจมาซื้อกันไม่ขาดสายเลยนะคะ
เล็กเขาเล่าบอกว่าตอนหนุ่มเนี่ยนะ
เคยขายน้ำอัดลมอยู่ในกรุงเทพ
พอย้ายกลับมาบ้านที่กระบี่เนี่ยก็พยายามจะหางานเลี้ยงครอบครัว
ตอนแรกเริ่มขายน้ำหวานใส่น้ำแข็งธรรมดาก่อน

เพิ่มน้ำจรวดอัดลมไปด้วยซะเลย

เนี่ยขายดิบขายดีมาสามสิบแปดปีแล้วนะ

มาเลเซียนะคะนำเข้าเลยนะ
เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยมันจะมีแค่สละซาซีมะนาวโคคาโคล่าลำไยแล้วก็ลิ้นจี่

เนาะแต่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีรสชาติใหม่ๆซาสีก็คือรูทเบียร์นะ

ตอนนี้มีรสชาติใหม่รวมแล้ว ยี่สิบ ชนิดค่ะ
แล้วแก้วหนึ่งก็แหมราคาก็พอจับต้องได้นะคะแก้วละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท
บังเล็กบอกว่าจดสิทธิบัตรแล้วด้วยนะจ๊

ถูกต้องจดสิทธิบัตรชื่อน้ำจรวดอัดลมโบราณเอาไว้แล้ว
ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีลูกหลานสืบทอด
ใครสนใจเรียนนะไปเรียนกับบังเล็กได้
คิดค่าสอนราคาพิเศษค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเป็นเยาวชนที่อยากจะทำมาหากินแบ่งเบาภาระครอบครัวแล้ว
แล้วก็บังเล็กสอนฟรีไปติดต่อหาบังเล็กได้ที่ร้านเลยนะคะ
ชอบมากมันชอบมากจริงเพราะว่าคือเอาแค่น้ำสองรสมาผสมกัน

แล้วพอเขาอัดแก๊สที่เป็นจรวดลงไปอะ

ถ้าเปรียบเทียบนะคะคุณผู้ชมมันก็คล้ายกับเครื่องดื่มที่เป็น

มันจะมีความติดกลิ่นโบราณนิดนิด มันสนุกด้วยคือเด็กเห็น
มันเฮ้ยมันสนุก แล้วขวดโหลเรียงรายแล้วก็มีน้ำสีสีสีไม่ซ้ำกันเลยสีเขียวสีฟ้าสีม่วงสีแดงอย่างเงี้ย ครับพูดแล้วก็อยากกิน